กลับมาช่วงนี้ไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
บุกเข้าไปยึดเสือโครงซึ่งเป็นของกลางครับ
วัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโนเป็นวันที่สอง
จับได้ สี่สิบ ตัวจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัวครับ
เจ้าหน้าที่กลางเต็นต์ตั้งเป็นกองบัญชาการชั่วคราวอยู่ที่บริเวณริมถนนสาย สามสิบสอง
ด้านหน้าวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปโนตำบลสิงห์อำเภอไซโยกครับ
เพื่อปักหลักยึดเสือของกลางซึ่งดำเนินการมาแล้วเป็นวันที่สอง
โดยมีนายอดีศรนุษย์ดำรงรองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
พร้อมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและทหารจากกองพลทหารราบที่เก้า
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีกว่า สองร้อย นาย
ร่วมปฏิบัติหน้าที่โดยการให้ทีมสัตวแพทย์ใช้ปืนยิงยาสลบใส่
ครับล่าสุดนั้นก็มีรายงานว่าสามารถจับเสือได้แล้วสี่สิบตัว
ซึ่งจะจับไปจนถึงเวลาสองทุ่มของทุกวัน
โดยมีกำหนดการปฏิบัติงาน เจ็ด วัน หรือจนกว่าจะสามารถจับกลุ่มเสือทั้งหมดได้ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัวครับ
ส่วนการขนย้ายเสือทำได้เพียงบางส่วนเนื่องจากว่ามีอุปสรรคไม่ได้รับความร่วมมือ
ไปมาภายในสวนเสือแบบนี้นะครับ
ส่วนเสือที่ทำการขนย้ายไปที่ศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน
อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเจ็ดตัวเป็นเพศผู้สามตัวเพศมีสี่ตัวนะครับ
สัตวแพทย์สังเกตพฤติกรรมหลังขนย้ายก็พบว่ามีอาการที่ปกติ
ไม่มีภาวะเครียดนอนนิ่งสงบแล้วก็เล่นอยู่ในกรง
แต่ว่าจะเฝ้าดูอาการอย่างต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดประมาณ๑สัปดาห์
และช่วงเย็นของวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้อาหารมื้อแรก
เนื่องจากว่าเสือที่ถูกวางยาสลบนั้นบางตัวเนี่ยยาไม่หมดฤทธิ์ครับ
หากให้อาหารไปอาจทำให้สำลักจนเป็นอันตรายได้
และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขนย้ายเสือเพิ่มเติมอีกแปดตัว
ตามแผนของกรมอุทยานจะนำเสือไปไว้ในความดูแลของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน ห้าสิบแปด ตัว
ที่เหลือนั้นจะขนย้ายไปดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้างอำเภอจอมบึงครับ